มาถึงอีกเรื่องหนึ่งไปที่นครศรีธรรมราช
ไปดูเด็กนักเรียนหญิงเขาพร้อมใจกัน

กระโดดเชือกโดยพร้อมเพลียงไปดูกันนะครับ

อืม

โอ้

โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ
เขากระโดดพร้อมกัน สามร้อย คนค่ะคุณสืบสกุลค่ะสามร้อย คน

แล้วดูขันแข็งบ้างโอ้โอ้

เพราะว่าจะเห็นครูเขาเหวี่ยงเชือกมาแล้ว

และแรงครูเหวี่ยงนี่ก็โอ้โหหนักพอสมควรนะครับ
เป็นคลิปของน้องนักเรียนสามร้อยคน
ของโรงเรียนวัดลำนาวอำเภอบางขัน

ถ้วยพระราชทานในรายการแข่งขันกระโดดเชือกสามัคคี
ผลปรากฏนะคะ น้องๆเนี่ยสามารถกระโดดเชือกแบบนี้แหละ
ได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็ทำลายสถิติการกระโดดเชือกหมู่โลกด้วย
เป็นการกระโดดที่มีจำนวนครั้งมากที่สุดนะคะ
และการกระโดดของน้องๆ สามร้อย คนที่โรงเรียนวัดลำนาวนี่แหละ
ด้วย ทำลายสถิติเดิมนะคะ ก่อนหน้านี้นักศึกษาอินเดีย สองร้อยเก้าสิบสอง คน
เคยกระโดดเอาไว้ได้ สองร้อยเก้าสิบสอง คนก็น้อยกว่าเราแล้วนะ

ถูกต้องครั้งนั้นเขากระโดดได้ สิบสี่ ครั้ง
แต่ครั้งนี้เรากระโดดได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้ง เออ น้องเฟื่อง
ระดาถ้าเป็นพวกเราเนี่ยอย่างคุณเฟื่องระดาคุณลสลินคุณรัชพร
พวกเรากระโดด สี่ห้า คนคงได้ประมาณไม่ถึง สิบ ครั้ง
พื้นพังค่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้เออเขา นะฮะ

ไม่คุณนอกจากเด็กแล้วนะดูครูฝึกข้างด้วย

คือนี่เขาทำงานกันเป็นทีมเวิร์คแหละคือไม่ใช่แค่น้องเท่านั้น
อยู่ข้างบอกเชือกมาแล้วเชือกมาแล้วกระโดด
ต้องบอกจังหวะเหมือนพายเรือแข่งพายเรือ

ชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปก็ชื่นชมในความสามารถและความสามัคคี
นี่สำคัญสุดนะครับของน้องจนโกยยอดไลค์ยอดวิวไปได้อย่างถล่มทลายทีเดียว
เรียกว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเด็กไทย

ปรบมือให้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นน้องโรงเรียนวัดลำนาวนครศรีธรรมราช